พนักงานส่งพัสดุนะครับ

คือเขายกพวกสิบคนได้

แล้วมันก็มีวิวาทะกันต่อครับ

มาดิ

อย่าไปดิครับไม่ต้องไปตำรวจเข้ามาเดี๋ยวไม่ต้องไป

มึงจะตายเอาด้วยกูบอกให้
ต่างคนต่างไม่ยอมแล้วครับ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้ถูกแชร์บนโลกออนไลน์เยอะเลย
เป็นเรื่องระหว่างลูกค้าวัยรุ่นเขาอัดคลิปนี้เอาไว้
ตอนที่เขามีเรื่องกับกลุ่มพนักงานส่งพัสดุเอกชนที่ยืนอยู่
ข้างหน้านั่นแหละฮะที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็มีการโทรเรียกเพื่อนให้มาล้อมบ้านเอาไว้ด้วย

ลูกค้าวัยรุ่นไม่ยอมรับพัสดุแทนคนอื่น
ที่อยู่ในบ้านแต่เขายังไม่มา
จนเกิดมีปากเสียงกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสาย
ของวันเสาร์ที่ผ่านมาในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง

ลูกค้าวัยรุ่นผู้ชายคนนี้เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นบริษัทนะ
มีพัสดุมาส่งก็ออกไปดูให้
มันเป็นชื่อของน้องที่ทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ย
แต่น้องมันยังไม่มาก็เลยบอก
คุณส่งของคุณรอสักครู่ได้ไหม
เนื่องจากเจ้าของที่จะรับพัสดุ

อ๋อ ค่ะ มาตรงนี้ด้วย แบบให้เก็บเงินปลายทาง
พนักงานส่งของก็เดินรออยู่ครู่นึง

แต่ผมไม่รู้ว่าน้ำเสียงเป็นยังไงกันนะ
ซึ่งเขาเนี่ยคนถ่ายคลิปก็ปฏิเสธไป
พอเจ้าของพัสดุมาถึงเนี่ย
ก็ไปรับพัสดุตามปกติแต่เรื่องไม่จบครับ
เขาบอกว่าพนักงานส่งของมามองหน้าแบบไม่พอใจ
เขาก็เลยพูดสวนออกไปว่า
ขอโทษนะฮะ มองหน้าหาพ่อหรือ
แต่เขาบอกว่าเขาใช้น้ำเสียงธรรมดานะ
ไม่ได้บอกว่าใช้น้ำเสียงโกรธหรืออะไรก็ตาม
แต่ว่าโอ้โหมองหน้าหาพ่อหรือ
คุณผู้ชมว่าน้ำเสียงธรรมดาแล้วแล้วจะรู้สึกยังไง
แต่เป็นคำนี้ก็ก็ค่อนข้างจะสร้างอารมณ์ได้

พนักงานส่งของตะโกนกลับมา
เดี๋ยวเจอกันแล้วก็ขี่รถออกไป
คราวนี้พาพวกกลับมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นลองนับดูสิ
ผมดูแล้วสิบคนได้นะครับ
ส่วนเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยพอตำรวจมาถึง

แต่ก็ถูกหนึ่งในกลุ่มของพนักงานส่งของปรี

เขาบอกแบบนั้นเลยไปแจ้งความไว้ที่สพบังพลี
คดีอยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็รอผลการตรวจร่างกาย
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโซเชียลมีเดียครับ
บริษัทส่งพัสดุเอกชนส่งคำชี้แจงมาว่า
พนักงานในคลิปทั้งหมดไม่ได้เป็นพนักงานประจำของบริษัท
แต่เป็นพนักงานของบริษัทร่วมส่งสินค้านะฮะ
ซึ่งจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
ให้พนักงานกลุ่มดังกล่าวพ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที
และจะดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะฮะ
กับบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ทำให้บริษัทเสียหายต่อไปครับ